หญิงไก่หรือนางวัฒนีหยกวิริยกุลในขณะนั้น สร้างชื่อเสียงขึ้นมาจากคำล่ำลือถึงความร่ำรวย
ด้วยพฤติกรรมที่ชอบแจกเงินชาวบ้านราวกับเสกมาได้ง่ายๆ
แต่เมื่อเธอสมรสกับร้อยตำรวจเอกชิดชัยในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ชื่อเสียงของเธอก็เงียบหายไป
จนกระทั่งมาปรากฏเป็นข่าวใหญ่โตอีกครั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เธอได้สร้างเรื่องราวสถานวงการสีกากีด้วยการนำหลักฐานเป็นเทปซีดี
เข้าร้องเรียนกับผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเพื่อขอให้สอบสวนนายตำรวจยศพลตำรวจตรีซึ่งดำรงตำแหน่งผู้บังคับการปราบปรามในขณะนั้น
โดยอ้างว่าอดีตผู้การกองปราบมีพฤติกรรมไม่เหมาะสมกับเธอในเชิงชู้สาวพร้อมข่มขู่คุกคามทางเพศมาโดยตลอด
เส้นทางชีวิตอันพิสดารของหญิงไก่ยังคงเป็นปริศนาและน่าสงสัย ซึ่งจากการตรวจสอบพบว่าหญิงไก่มีประวัติการจดทะเบียนหย่าและทะเบียนสมรสถึง เก้า ครั้ง และเท่าที่ตรวจสอบได้ได้เปลี่ยนชื่อนามสกุลถึง สี่ ครั้งด้วยกัน
โดยหญิงไก่สมรสครั้งแรกเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ปี สองพัน
กับนักการเมืองชื่อดังประจำจังหวัดยโสธร
จากนั้นทั้งคู่ได้หย่าร้างกันเมื่อวันที่ สิบ เมษายน ปี สองพัน
ต่อมาหญิงไก่ได้มาพบรักและจดทะเบียนสมรสกับร้อยตำรวจเอกชิดชัยแสงอรุณ
เมื่อวันที่ สอง มีนาคมปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และมีบุตรชายด้วยกันหนึ่งคน
จากนั้น สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ หญิงไก่เปลี่ยนนามสกุลจากหยกวิริยกุล เป็นแสงอรุณ
ก่อนที่จะตัดสินใจกลับมาใช้นามสกุลเดิม คือหยกวิริยกุลอีกครั้งในวันเดียวกัน
กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง หญิงไก่จดทะเบียนสมรสอีกครั้งกับร้อยตำรวจเอกชิดชัยแสงอรุณ
ต่อมาวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก หญิงไก่ได้จดทะเบียนหย่ากับร้อยตำรวจเอกชิดชัยที่สำนักงานเขตดุสิต
ก่อนจะกลับมาจดทะเบียนสมรสกับร้อยตำรวจเอกชิดชัยอีกครั้ง ที่สำนักงานเขตจตุจักรเมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายน ปี สอง
กรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด หญิงไก่ได้จดทะเบียนซ้อน โดยยังไม่ได้หย่าร้างกับร้อยตำรวจเอกชิดชัย ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์
และหลังจากนั้นเพียง สิบสี่ วัน คือวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด หญิงไก่ได้จดทะเบียนหย่ากับร้อยตำรวจเอกชิดชัย ที่อำเภอก้าวเลี้ยวจังหวัดนครสวรรค์
จากนั้น ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด หญิงไก่ได้จดทะเบียนอีกครั้งกับร้อยตำรวจเอกชิดชัยที่อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์
มีนาคมปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ได้เปลี่ยนชื่อจากสุชาดาเป็นมนตา
เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เปลี่ยนนามสกุลจากหยกวิริยกุลเป็นหยกรัตนการ
มิถุนายนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ได้จดทะเบียนหย่ากับร้อยตำรวจเอกชิดชัย ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์
ก่อนที่จะไปจดทะเบียนสมรสกับร้อยตำรวจเอกชิดชัยอีกครั้งในวันเดียวกันที่อำเภอก้าวเลี้ยว
ซึ่งนับเป็นการจดทะเบียนสมรสและทะเบียนหย่ากับคู่สมรสเดิมเป็นครั้งที่เจ็ด
เรียกได้ว่าเรื่องราวชีวิตของหญิงไก่ไม่ว่าจะในแง่มุมไหนก็ต่างเป็นที่น่าสนใจทั้งสิ้น
ไม่ว่าอดีตหญิงไก่จะสวมบทบาทนางฟ้าที่ใจดี หรือคนมั่งมีที่ใจบุญ
แต่พฤติการแห่งคดีที่ตอนนี้เธอได้กลายสถานะเป็นผู้ต้องหาแล้วสามคดี
คือแจ้งความเท็จอันเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับโทษทางอาญา พยายามค้ามนุษย์ และแอบอ้างเบื้องสูงตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง
จากนี้ก็คงจะมีเพียงกระบวนการยุติธรรมเท่านั้น ที่จะเป็นผู้ชี้ขาดว่า หญิงไก่จะอยู่ในสถานะใดของสังคม